คุณผู้ชมได้เวลาแล้วที่จะไปตามหาผู้โชคดี
วันนี้ใครจะได้มอไซค์ลาย limited edition ไป
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดี
ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง ดูจากตลอดข่าวครับตอนเช้าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ตลอดข่าวครับ
อยากได้แบบนี้ เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณ
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย
ก็บอกแล้วว่าคาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริง
หน้าฝั่งกลิ่นที่สุดท้าย
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

พูดถึงถ้าได้มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย

แต่ผมว่าหนึ่งในนั้นถ้าได้ไปแล้วก็สามารถเป็นได้เลยนะ

คือเข้าไปทำงานในกระทรวงอะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอ?

ก็รับพี่ราชการจากปากซอยเข้าไปสู่ท้ายซอย
พอดีกระทรวงมันอยู่ข้างในไง ก็เลยรับราชการได้ทันที คือรับข้าราชการไปส่งที่ทำงานหรือรับกลับบ้านก็ได้
จริงไม่ได้รับแค่ราชการนะรับหมอพยาบาลครูเด็กอนุบาลอะไรก็รับได้หมด
แต่รับอย่างเดียวไม่ได้ก็คือรับคุณรับคุณไม่ได้แล้ว คนอย่างนี้รับไม่ได้
ไม่ได้ ก็คือเป็นพี่วินมอไซค์เออแต่ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าได้มอเตอร์ไซค์ไปขี่ในตรอกซอกซอยสะดวกดี
รถติดก็ไม่ต้องห่วงอะไรเออก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วกัน
ก็คือเอาไปรับจ้างรับส่งผู้โดยสารได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากรู้แล้วค่ะ
แจกไปเลยทุกวันแบบนี้ครับ เอาอีก โอ้ยอีก โอ้โห จะ โอ้ยค่ะสูงกว่านี้ สูงกว่านี้ สูงอีก

ใครใครจะเป็นผู้โชคดีได้ยังได้แล้ว และผู้
ดีนั่นก็คือ คุณวัชรัตน์พงษ์ธนู ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้มอเตอร์ไซคันนี้ไปด้วย ครับ

ใครอยากโชคดีนะจ๊ะทำให้ถูกต้องตามกติกา
เขียนบีบส่งส่งมากมีสิทธิ์มากค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเขียนอย่างนี้นะก็คือฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี
ถูกต้องส่วนคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะส่งมาได้ตามกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศ

แต่เอ๊ะทำกติกาเนี่ยก็ต้องทำให้มันถูกต้องแต่ถ้าอยากเป็นแฟนน้องอะจะทำยังไงอะ

ก็ต้องทำให้ถูกกติกาด้วยถึงจะเป็นผู้โชคดี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
ส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ ดีด้วยนะคะยังมีโอกาสนะคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งต่อไปเราจะจับแจกในวันที่ห้าสิงหาคมเพราะฉะนั้นใครดูอยู่ยังไม่ได้ส่งยังมีเวลายังมีโอกาสส่ง